คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นถูกคู่อริมาทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอยู่บ่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีอีกแล้วช่วงค่ำเมื่อวาน
มีวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบเก้าถูกวัยรุ่นคู่อริที่เขาบอกว่ามีเรื่องกันตั้งแต่ต้นปี
นึกว่าเคลียร์กันจบแล้วนี่ปลายปีแล้วอะค่ะ
รื่องกันอยู่เนี่ยค่ะเด็กวัยรุ่นอายุสิบเก้าเขาถูกแบบต่อยแล้วก็ถูกปืนปากกายิงกระสุนฝังอยู่ที่ลำไส้นะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยสามคนอายุสิบห้าอายุสิบเจ็ดอายุยี่สิบอายุน้อยกันทั้งนั้นนะคะ
ข้างโรงเรียนศรีประจันทร์เมธีประมุกจังหวัดสุพรรณบุรี
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาทำร้ายร่างกายแล้วก็ยิงนายธีรเดชสุภศรีหรือในวินอายุสิบเก้านะคะ
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีแผนกช่างยนต์จนในวินเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนร้ายที่ก่อเหตุก็หนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับนายสุเทพธรรมติกานันอายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรี
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยค่ะในวินเนี่ยถูกยิงเข้าที่หลัง
ตอนนั้นยังรู้สึกตัวนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับในวินคนเจ็บคนนี้ค่ะยังอยู่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
แม่ของในวินบอกว่าหมอก็ผ่าตัด เอากระสุนที่ฝังอยู่ในลำไส้ใหญ่ออกแล้วนะคะ
แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ค่ะต้องเจาะหน้าท้องเอาลำไส้ใหญ่ออกมาไว้ข้างนอก
เพื่อขับถ่ายแล้วก็ต่อท่อปัสสาวะ งดน้ำงดอาหารรอดูอาการเพราะอาการยังหนักอยู่
แต่ว่ามีเพื่อนของคนเจ็บนะคะชื่อว่าในโจ้เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
กลุ่มคนที่ก่อเหตุทะเลาะกันมาตั้งแต่ต้นปีเคลียร์กันไปแล้วนึกว่าเรื่องมันจะจบ
จะปีใหม่อยู่แล้วยังแค้นกันอยู่เนี่ยค่ะ
คนยิงเนี่ยในโจ้บอกว่าไม่รู้จักก็เป็นพักพวกเดียวกันกับคู่อรินี่แหละ
เหมือนกับรวมตัวกันแล้วก็มาเอาคืนยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทะเลาะวิวาทข้ามสถาบันนะคะเพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุไม่ได้มีสถาบันอะไรค่ะเพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ในโจ้บอกว่าเสียใจ ครับ
มากอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าช่วยในวินซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยช่วยไม่ทัน วันเกิดเหตุเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม
โจ้เล่าให้ฟังว่าโจ้กับวินเนี่ยกลับจากอู่ซ่อมรถที่ไปฝึกงานกันในอำเภอศรีประจันทร์
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมากับเพื่อนมากันสามคันค่ะก็ตั้งใจจะไปส่งในวินที่บ้าน
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่ามีรถคู่อริขี่ตามพอขี่ไปถึงปากทางเขาก็ได้ชิดซ้ายจอดรถ
เพื่อกดโทรศัพท์มือถือโทรหาเพื่อนเท่านั้นแหละคู่อริขี่ตามมาทันพอดี
แล้วก็มาจอดรถประกบ มากันสองคันสามคนค่ะคนที่ขี่รถคันแรกใส่สนับมือมาด้วยนะคะ
มาถึงก็ตะโกนด่าแล้วก็ต่อยเลยต่อยเข้าที่หน้าของในวิน
ส่วนคนที่ขี่อีกคันนึงเนี่ยก็ลงจากรถมีปืนปากกามาเอาปืนเจาะยิงเข้าที่หลังกระสุนไปฝังอยู่ในลำไส้ใหญ่ของในวินค่ะ

ก็คือขี่รถหนีไปเลยครับ
มันก็ทำเกินไปแต่ว่าถ้ามีอะไรก็อยากเอาคืนเหมือนกัน
นี่คือฝากฝั่งของคนเจ็บนะคะ
ไปดูฝากฝั่งของคนก่อเหตุกันบ้าง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายสุวัสดิ์
ซึ่งเป็นพ่อของคนก่อเหตุเป็นพ่อของมือยิงเลยอะค่ะ
คุณพ่อเนี่ยบอกว่าในเหตุการณ์มีลูกชายสองคนอยู่ในเหตุการณ์
คนพี่เนี่ยอายุยี่สิบเป็นคนใส่สนับมือแล้วก็ต่อยในวิน
คนน้องเนี่ยอายุสิบห้าเป็นคนยิงโอ้โห
อายุสิบห้าเป็นคนเอาปืนปากกาไปยิง

พ่อบอกว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกันทำไมลูกชายทั้งสองคนถึงมาก่อเหตุแบบนี้
พ่อบอกว่าพ่อแยกทางกับภรรยานะคะ
ลูกชายสองคนก็อยู่กันตามลำพังมีป้าคอยดูแล
ลูกชายทั้งสองคนไม่ได้เรียนหนังสือ

พ่อบอกว่าก็เกเรไปวันตามภาษาวัยรุ่น
แต่พ่อบอกว่าเชื่อว่าลูกชายไม่น่าจะถึงขั้นมีเจตนาฆ่าคน
คาดว่าคนน้องเนี่ยที่อายุสิบห้าก็เป็นห่วงคนพี่ที่อายุยี่สิบกำลังต่อยกันอยู่

น้องมีปืนปากกาก็เลยไปช่วยพี่เอาปืนปากกาไปยิงใส่เขาอะ
พ่อบอกว่าล่าสุดพาลูกชายทั้งสองคนรวมเพื่อนลูกชายอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อนลูกชายเนี่ยอายุสิบเจ็ดพ่อบอกพาทั้งสามคนนี้ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
และทั้งสามคนก็ยอมรับผิดในสิ่งที่ก่อขึ้น
พี่กับน้องเขาอยู่กันสองคนครับ
คือว่าพ่อก็ไปทางแม่ก็ไปทางอย่างนี้
พี่กับน้องเขาก็เลยมีอะไรเขารักกันอย่างนี้
พอเขาเห็นผีเขาแบบมีใครมาทำอะไรอย่างนี้เขาก็จะช่วยครับ

ถ้าเราพูดได้เราอยากจะพูดอะไรกับลูกเราสองคนบ้างเนี่ย แบบเป็นอย่างนี้ทั้งคู่เลย

มีอะไรก็ให้ใจเย็นกันหน่อยครับ
ใจร้อนทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เบื้องต้นเราได้ไปคุยกับทางผู้บาดเจ็บแล้วหรือยังยังเลยครับยัง

เพราะว่าพอรู้เรื่องว่าลูกไปทำเขาก็มาที่โรงพักศรีประจันทร์ครับ

สุดเนี่ยนะคะตำรวจสพศรีประจันทร์
ก็นำตัวผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนมีอยู่สองคนนะคะ
คนหนึ่งอายุสิบห้าคนหนึ่งอายุสิบเจ็ด
ฝากขังที่ศาลเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี
ส่วนอีกคนนึงอายุยี่สิบแล้วก็ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
ข้อหานักเลยนะคะร่วมกันพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ครับ
และพาอาวุธไปในที่สาธารณะค่ะ ครับ